ตกลงแล้วผู้ชายคนนี้เป็นพระหรือเป็นหัวหน้าคณะนักมวยกันแน่

แต่พอมีนักมวยขึ้นชกบนเวทีเป็นคารวาสไปยืนเชียร์อยู่ข้างเวทีซะแล้วนะคะ

ใช่ค่ะเหมือนคอยไปบอกว่าจะต้องทำอะไรยังไงบ้างอะไรแบบนี้

ผู้ชายเสื้อสีดำกางเกงขาสั้นอยู่ขอบเวทีนะคะ
ของเวทีมวยชื่อดังกลางกรุงเทพ
เหมือนกับเป็นหัวหน้าคณะนักมวยคอยสั่งคอยวางแผนการชก

แล้วเกิดคำถามว่าตกลงเขาเป็นพระหรือเปล่าเนี่ย
เพราะตอนเช้าตอนนักมวยมาชั่งน้ำหนัก

พอนักมวยขึ้นชกก็เชียร์อยู่ข้างเวทีแบบนี้
ส่งคลิปให้หมอปลาให้ทนายภัยศาล
ตรวจสอบหน่อยอยากให้หมอปลาส่งเรื่องไปทางเจ้าคณะจังหวัดนะคะ

บอกว่าอยากจะให้หมอปลาเป็นคนกลางในการส่งเรื่องไปที่ทางเจ้าคณะจังหวัดให้ตรวจสอบ
พอหมอปลาได้หลักฐานแบบนี้ก็ไปพบกับพระเทพรัตนายกเจ้าคณะจังหวัดลำพูน
เพื่อไปถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นเจ้าคณะจังหวัดบอกว่า
จำพระทุกรูปในจังหวัดไม่ได้หรอกนะ ครับ
เอาหลักฐานไปให้กับทางเจ้าคณะอำเภอและเจ้าคณะตำบลจะดีกว่า
เพราะพระปกครองเหล่านี้รู้จักพระในพื้นที่มากกว่า ครับ
แต่ท่านบอกว่าเท่าที่ดูในคลิปถ้าเป็นพระจริงทำแบบนี้
มันผิดวินัยสงฆ์ต้องให้ศึกอย่างเดียวเลยนะคะพี่บุ๊ค
หมอปลาก็เลยไปพบกับพระครูประทีปธรรมธาดาเจ้าคณะอำเภอ
เวียงหนองล่องนำหลักฐานให้ดู
พอท่านดูเสร็จทางเจ้าคณะอำเภอยืนยันว่า

แต่ศึกไปแล้วนะ
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาเนี่ย
คือถ้าพระรูปนี้ผิดจริงเขาก็ศึกไปแล้วไงศึกมาช่วงบ่าย อ๋อเหรอ
ก็หมดอำนาจของพระผู้ปกครองแล้ว

ทีนี้เพื่อให้ได้ข้อที่จริงเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ทีมข่าวไปที่วัดบ้านดงหลวง
ก็ได้ข้อมูลมาจากท่านรักษาการเจ้าอาวาส

ที่ผ่านมาชอบมวยมากชอบมวยไทยมาก
ก็จะนำเด็กดอยไปซ้อมมวยที่บ้านแล้วก็พาขึ้นชกตามงานต่าง
เพื่อให้เด็กมีรายได้ใช้จ่ายในครอบครัว
ก็ไม่มีใครรู้นะว่าอดีตพระรูปนี้ไปเปลี่ยนเป็นชุดคารวาส
ไปเชียร์มวยตามที่อยู่ในคลิป ครับ ช่วยเหลือเด็ก ครับ ท่านมาบวชที่นี่กี่พรรษาแล้วครับหลวงพ่อ ประมาณสิบเจ็ดพรรษานะ ที่ผ่านมาท่านเป็นยังไงบ้างเป็นเป็นพระปฏิบัติยังไงบ้างครับที่ผ่านมา ก็ดี
ครูสอนนักเรียนอยู่ข้างนอก เป็นครูสอนนักเรียนอยู่ข้างนอก แต่คือเจตนาของเขาที่ที่เรามองคือว่าเขาเหมือนว่าเขาอยากให้เด็กมีรายได้ อยากให้เด็กมีรายได้ ช่วยเด็ก ไม่รู้ว่ามวยไปชกที่ไหน
ส่วนหมอปลาได้พูดถึงกรณีนี้บอกว่าหลังจากได้รับคลิปร้องเรียนมาแล้วก็ตรวจสอบตามขั้นตอนนะคุณนะ

เจ้าคณะจังหวัดไล่ลงมาถึงเจ้าคณะอำเภอนะครับ

เพราะตัวเขาเองหมอปลาก็บอกว่าเขาเป็นคนพุทธนะ
ไม่อยากให้มีพระที่ทำผิดพระวินัย
แม้เจตนาจะเป็นการให้เด็กได้หาเงิน
แต่หากชอบแบบนี้ก็ควรจะศึกออกมาทำจะดีกว่า
ไม่อย่างนั้นนะเดี๋ยววงการผ้าเหลืองเนี่ยจะไม่ขาวสะอาดอีกนะครับ ผมเชื่อว่าเขาเพิ่งจะสึกหลังจากที่ เราเนี่ยเอาคลิปวิดีโอ
ที่เราได้มาเนี่ย ให้กับพระผู้ใหญ่ดูน่าจะมีกฎหมายบังคับได้แล้ว เพราะไม่งั้นน่ะ วันแล้ววันเล่าเราก็จะเจอพฤติกรรมของคนที่บวชมาแสวงเพื่อผลประโยชน์ซึ่งบวชเป็นอาชีพเนี่ยตอนนี้มันเยอะ
มากแต่มาเพื่อบวชศึกษาพระธรรมวินัยเนี่ยมันน้อย ทางหมอปลาก็ตรวจสอบตามขั้นตอนนะ

ทีมข่าวของเราเดินทางไปที่บ้านของอดีตพระเอนะคุณนะ
พบว่าเปิดเป็นค่ายมวยจริงคุณ
แล้วก็มีป้ายชื่อค่ายมวยไว้เป็นตัวเขียนเนี่ยนะครับ
จากการสอบถามนายมานะชาวบ้านในพื้นที่
บอกว่าอดีตพระรูปนี้ท่านชื่นชอบมวยไทยมาก
จึงได้มาเปิดค่ายที่บ้านได้ประมาณหนึ่งปีแล้ว

จะมีเพียงเด็กในหมู่บ้านเข้ามาเล่นกันเพียงเท่านั้น
ส่วนมวยที่พาไปชกตามที่ต่าง

ซึ่งที่ผ่านมาชาวบ้านพยายามเตือนแล้วหลายครั้ง
ว่าถ้าท่านเป็นพระท่านจะพาไปชกเองมันไม่เหมาะสมนะฮะ บ่มา มันไม่ใช่ว่ามีมวยใหญ่มามีมวยเด็กๆมา แต่คนที่ได้มาไปตีนะมันไม่ใช่คนบ้านนี้
สำหรับตัวของอดีตพระรายนี้นะฮะ
หลังจากศึกก็ไม่ได้กลับมาที่บ้านเลยนะครับ
เพื่อนบ้านก็ให้ข้อมูลบอกว่าเห็นอดีตพระ
ล่าสุดก็คือวันเสาร์ที่ผ่านมา
เพราะว่าเป็นพิธีชาปนกิจพ่อของอดีตพระคนดังกล่าว
และหลังจากนั้นก็ไม่เห็นเข้ามาที่บ้านอีกเลยนะครับ